เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ปราจีนบุรีรถกระบะค่ะ
ไปชนผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังข้ามถนน
ชนเสร็จร่างของผู้ชายคนนี้ติดอยู่ที่ท้ายรถ
แล้วก็ขับลากร่างของผู้ชายคนนี้ข้ามอำเภอเลยนะคะ
เป็นสิบกิโลอะคุณภาคภูมิจากจุดที่ชนนะ
ลากไปจนร่างของผู้ชายคนนี้ร่วงตกลงมารถกระบะถึงหยุด
เขาบอกว่าเขาเพิ่งรู้เพราะว่าร่างผู้ชายคนนี้ร่วงตกลงมา
ปราจีนบุรีประมาณทุ่มกว่านะคะของยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
พบศพนายภัยรัฐด้วงตะกัวอายุสี่สิบ
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนถนนลูกรังทางเข้าสำนักสงฆ์
เส้นบ้านหาดมะกอกในพื้นที่หมู่สองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
สภาพศพนี่ขาหักผิดรูปทั้งสองข้าง
แขนข้างซ้ายหักเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะคะ
คนพบศพคือนายอดิษรฤทธิพันธ์ม่วงอายุสี่สิบ
คนนี้เป็นคนโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้านะคะ
นายอดีศรบอกว่าลูกน้องอะวิ่งมาตามบอกมาดูอะไรหน่อย
อะไรก็ไม่รู้ร่วงอยู่บนถนนก็วิ่งมาดูโอ้โห
พอมาถึงปุ๊บตกใจเลยนะคะไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้
นี่คือศพคนก็เลยตกใจว่าเอ๊ะศพของผู้ชายคนนี้
มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแต่เห็นแว๊บ
ว่ามีรถกระบะวิ่งผ่านมาค่ะ
ขุดมันอยู่ตรงนี้อ๋อรถขุดมันอยู่ตรงนี้พอดี
ทีนี้ผมก็วิ่งส่งทะเบียนลูกน้องไง
เอาเต็นต์เอาข้าวเอาอะไรวิ่งกลับไปกลับมา
คนงานก็วิ่งมามาเจอแล้วก็เลยตามผมมา
ก็เห็นนอนอยู่ตรงนี้แล้วแต่มันมีรถเปี๊ยบวิ่งไปก่อนหน้านี้สองคัน
เขาว่าผ้าหรือคนเขาว่าอย่างนี้
ขับมอเตอร์ไซค์มืดใช่ไหมมันมืดแล้วตอนนั้น
เลยเรียกมาก็มาดูกันอ้าวกลายเป็นคน
แต่ผมก็เลยโทรแจ้งหนึ่ง

เพราะญาติเขาตามหาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

เขาขาดห่างจากที่นี่กี่กิโลพี่ อ่า

ถ้ามุมของผมตามตามสันนิษฐานนะ
เขาอาจจะชนแล้วกระเด็นเข้ามาในรถ

ผมว่าเขาคงรู้แล้วล่ะว่ามีคนนอนอยู่ในรถ
เขาเลยอาจจะกลัวความผิดหรือตกใจอะไร
เขาก็เลยต้องหาที่เอาเอาศพทิ้งก่อน

ยืนยันว่าศพที่เจอก็คือนายภัยรัฐ
ญาติบอกว่าโอ้โหออกตามหากันตั้งนาน

สุดท้ายได้ยินตำรวจบอกว่าพบศพผู้ชายคนนึง
ญาติก็เลยเอ๊ะใช่คนที่เขาตามหาหรือเปล่า

ซึ่งอยู่ห่างจากจุดพบศพเป็นสิบกิโลค่ะ
ญาติก็เลยบอกว่านายภัยรัฐถูกรถชนตรงหน้าบ้าน

เห็นแค่รองเท้ากระเด็นตกอยู่กับเห็นขวดเหล้า
ญาติญาติบอกไม่คิดเลยนะคะว่าศพจะถูกลากมาไกลเป็นสิบกิโลแบบนี้ค่ะ

ก็เลยเอกใจว่าเอ้าทำไมรถมันยางแตกเพราะว่าเสียงดังมาก
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมรถยางแตกแต่ทำไมเขาถึงไม่จอด ทั้งๆที่รถยางแตกก็เลยเอะใจว่าเอ้าเมื่อกี้น้าแกเดินข้ามถนนไป แล้วแกไป อืม อ๋อ
ถึงไหนแล้วก็เลยเอกใจก็เลยพากันวิ่งออกมาดูก็เห็นแต่รองเท้ากระจัดกระจายอยู่กลางถนน

ใช่ไม่เห็นรถไม่เห็นศพเพราะว่ารถคันนั้นมันก็ไปเลยไม่ได้จอด ก็เลยพากันออกมาที่ป้อมตำรวจแล้วก็ไปตามหากัน ไม่ได้จอดเลย
วันนี้ได้คุยกับคนขับรถอะไรบ้าง
เขาบอกว่าเขาตกใจ

ไปเลี้ยวเข้าซอยก็ถามเขาว่าทั้งทั้งที่บ้านคุณ

เขาก็บอกว่าเขาตกใจเขาทำอะไรไม่ถูกเขาก็พูดแค่เนี้ย
ศพมันหล่นลงมาเองเขาไม่ได้เขาไม่ได้แตะต้องศพศพมันหล่นลงมาเอง ญาติญาติก็ได้เจอ

บ้านนาอำเภอกบินบุรีเขาก็ไปเจอกับตำรวจ
พนาดีค่ะไปพร้อมกับรถเลยนะคะทะเบียน
ศูนย์สะแก้วสภาพรถก็คือกันชนด้านหน้าค่ะพังยับแบบนี้นี่นะคะ
กระจกด้านหน้าก็แตกยุบเป็นรูขนาดใหญ่เลยฝากระโปรง
ฝั่งขวาคือพังเสียหายคนขับก็คุยกับญาติของผู้เสียชีวิต
แล้วก็บอกว่าจะรับผิดชอบแล้วก็ช่วยเหลือค่าทำศพนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราไม่ได้เจอคนขับกระบะค่ะแต่ก็ฟังจากที่หลานสาวเล่าให้ฟัง
เขาก็บอกว่าคนขับกระบะตกใจอ่า
ทำอะไรไม่ถูกครับยืนยันว่าไม่ได้เอาศพไปทิ้ง
แตะต้องศพนะแต่ไม่รู้ว่าลากศพมาอืม
แล้วศพร่วงตกลงไปจากรถเองคนขับกระบะบอกแบบนี้นะคะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะคนขับกระบะเป็นพ่อค้าตลาดนัด
ขับไปตามเส้นทางบ้านเขาขาดหมู่เจ็ดตำบลแก่งดินสออำเภอนาดี
ช่วงกำลังขึ้นเนินปรากฏว่านายภัยรัฐ วิ่งข้ามถนนมาพอดี
คนขับรถกระบะพูดในลักษณะที่ว่าเหมือนกับตัดหน้าค่ะ
แล้วนายภัยรัฐเหมือนกับข้ามถนนกำลังจะไปบ้านญาติ
กระบะเลยไม่ทันเห็นเบรกไม่ทันก็ชนนายภัยรัฐ

ชาวบ้านบอกว่าเห็นนะเห็นว่ามีขาคนเนี่ยห้อยอยู่จากรถกระบะ
ท้ายรถกระบะก็เหมือนกับมีตะกร้าอะไรวางอยู่ด้วย
แต่ด้วยความที่คนขับกระบะอาจจะตกใจ
ไม่รู้จะทำยังไงดีก็ขับรถต่อไปเรื่อย
ศพไปร่วงอยู่บนถนนเส้นบ้านหาดมะกอก
เป็นทางลัดไปออกทางบ้านนาอำเภอกบินบุรีอะค่ะ
ห่างจากจุดที่ชนตั้งสิบกิโลนะคะ
ญาติก็บอกว่ามันมีอยู่หนึ่งประเด็น
ญาติของผู้เสียชีวิตเขาคาใจก็คือ
จุดที่พบศพนายภัยรัฐนะคะ
ไม่ใช่เส้นทางไปบ้านหนองโดน
ไม่ใช่เส้นทางไปบ้านของคนขับกระบะค่ะ
ไหนคนขับบอกว่ากำลังจะกลับบ้านไง
แล้วก็ไม่รู้ไงว่าศพติดอยู่
แล้วทำไมศพไปร่วงอยู่ตรงนี้
วันนี้ทีมข่าวก็พยายามจะคุยกับคนขับรถกระบะนะคะ

เดี๋ยวต้องรอฟังข้อมูลจากฝั่งคนขับกระบะด้วยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง

เดี๋ยวต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จังหวะที่ชนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ลากศพไปตรงไหนยังไงเอาศพไปทิ้งหรือเปล่า

ไม่รู้ว่าศพติดแล้วศพก็ร่วงลงไปเอง
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ขยายผลต่อไป ท่านผู้ชม ใช่ค่ะ